เกี่ยวกับคดีบุกรุกป่าเขาใหญ่ อันนี้ข่าวใหญ่ข่าวโต
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามกรณีนี้กันกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

ผืนแผ่นดินและป่านั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใครบุกรุกใครกล้าทำผิดต่อแผ่นดิน
ช่วงหลังนี่ติดคุกกันนักต่อนักแล้ว
แต่ถอยกลับไปก่อนหน้านั้น
มีความพยายามของคนที่มีบารมีมีตำแหน่งมีอิทธิพล
พยายามจะเข้าไปบุกลุกป่าที่โน่นที่นี่
แล้วที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือว่า

เขาใหญ่นั่นเป็นอุทยานแห่งชาติยังไม่ว่า

วันนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องกันมาว่า
ไล่เช็คบินงาบเขาใหญ่ค้นห้าจุดล่าสุนทรวิลาวัลย์
อีกข่าวบอกบุกบ้านรัฐมนตรีช่วยคมนาคมช่วยกระทรวงศึกษาคุณกนกวรรณ
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางสั่งระดมเต็มที่นำตัวส่งอัยการ
และที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
คดีนี้ จะหมดอายุความ
วันนี้วันที่สิบสามมิถุนา
พอมีข่าวนี้ผมก็นึกถึงคนคนนี้หน้าลอยมาเลยครับ
คุณดำรงพิเดช หัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
และอดีตอธิบดีกรมอุทยาน
ผมจะขอสนทนากับท่านหน่อย

สวัสดีครับท่านสุภาพครับ
ครับผมขออธิบายสักนิดหนึ่งก่อนที่พูดไปเมื่อกี้
ก็คือของคุณสุนทรเนี่ยมีสองคดี
คดีหนึ่งจะหมดอายุความวันนี้
แต่คดีเกี่ยวข้องกับอีกคดีเนี่ยจะหมดอายุความกรกฎาหกห้า
งงกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า
ทำไมเพิ่งมากุลีกูจอจะหาตัวมาลงโทษ

ส่วนของคุณคุณโกทง

เขาแจ้งส่วน

คราวนี้ไอ้ที่หลวงเนี่ยมันยังไงมันลบไม่ได้ภาพถ่ายธาตุการณ์มันชัด

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
รับตำแหน่งอยู่เป็นเป็นอะไรอธิบดี
กรมอุทยานตอนนั้นเนี่ย

คืออย่างนี้ตอนผมไปที่ดีกรมอุทยานเนี่ย
มันมีเรื่องทัพลานผมก็แจ้งหนังสือทุกประเทศ
ทยานใดที่มีการออกหลัก
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
ไม่สามารถทำได้เกินมาให้แจ้งส่วนกลางด่วนที่สุด
ก็มีแจ้งที่ภูเก็ตสิรินาทแจ้งที่
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
ผมก็ทำไอ้นี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะผมมาสอง

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

ทยานมีกำลังเป็นหมื่นหมื่นคนมัน
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

คราวนี้ไอ้ที่หลวงเนี่ยมันยังไง
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
กาศมันชัด ผมก็ดูทาง
อกสารราชการต่างภาพเนี่ยมันชัดยังไง

ครับในข่าวที่ชาวบ้านเขางงเข้าไปอีก
ก็คือมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ย ไป
ร่วมออกเอกสารสิบ สิบคน แล้วก็ไป
คุณสุนทรกับคุณกนกวัน
ส่งเจ้าหน้าที่ไปดู
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คำถามคือ มันง่ายอย่างนั้นเฉลอ
ใครไปชี้ว่าตรงนี้เป็นของฉันตรงนี้เป็นของฉันแล้วเจ้าหน้าที่
เขาเขาไม่ต้องตรวจสอบเชิงลึกเหรอครับ
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนว
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิ
บดีแต่ลายนี้
นี่แอบไปทำไงเอาสีสี่

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
กระบี่มามารับรองศรีนาฏโดดข้ามจังหวัด
มาเลยไงคือผม
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

มสร้างรีสอร์ทถึงรู้ทีหลังแบบภูเก็ต

นี้นะไปแอบนู่นอยู่พังงา

มันไม่มีหนังสือจากอธิบ

ฮะ คำถามคือ
ข้าราชการเหล่านี้บางคนคงเกษีย
ไปแล้วบางคนก็คงเสียชีวิตไป
แล้วบางคนก็พ้นหน้าที่ไปแล้ว
เราไปทำอะไรกับเขาได้มั่ง

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
อกไปถึงศาลก็เรียบร้อยหมด
อืม
อืมแล้วเดี๋ยวนี้
ระเบียบแบบนี้ ได้รับ
การแก้ไขหรือยังให้วางใจได้หรือยัง
ว่าไม่ใช่ผู้มีบารมีผู้มีอิทธิพล ใครไปสม
คบกับเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถไปออก
โฉนดออกเอกสารสิทธิ์ที่ตรงนั้นตรงนี้
ได้เยอะแยะไปหมดแล้วค่อยมาลื้อเจอ

เราเราป้องกันได้หรือยัง ผมเป็นอธิบดี
เนี่ยผมบอกว่าต้องเป็นหนังสือระดับ

รักษาการแทนดีเป็นหนังสือจากกรม

เนี่ยอธิบดีต้องเป็นผู้ลงนามหรือรองอธิ

ปล่อยให้เจ้าที่รับรองกันเองไม่ว่าหัว
หน้าอุทยานอะไรเองพอไปเจอเงินก้อน
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี
คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

คราวนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้รับรองแนวเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือจากอธิบดี

ในฐานะหัวหน้าพรรครักผืนป่า ฟังเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยในทางการเมือง
ในความรับผิดชอบของการเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย คุณดำรงพิเดชคิดยังไง
ผมก็ต้องเรียกร้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์
แล้วให้จี้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยจัดการเขาใหญ่ให้หมดภายในเก้าสิบวัน
เคลียร์ทั้งหมดเพราะตรงนี้มันเป็นมรดกโลกล้านสามแสนไร่เนี่ย
คุณจะปล่อยอย่างเงี้ยถือว่าหนึ่งห้าเจ็ด
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ข่าวคึกโครมทั้งประเทศ ผมบอกแล้วการแต่งตั้งเจ้าที่มาเนี่ย
ระดับสูงหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยเอามาทำงานหรือทำเงินเนี่ย
ถ้าเอามาทำงานก็เป็นบุญของประเทศชาติ แต่ถ้าเอามาทำเงินก็เป็นเวรกรรมของประเทศชาติ
นี่ผมยังไม่เห็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติให้สัมภาษณ์อะไรเลยเนี่ย รัฐมนตรีก็เงียบ
ผมยังไม่เห็นสัมภาษณ์อะไรเลย คือไอ้การเมืองก็การเมืองว่ากันไป
แต่นี่เป็นสมบัติของชาติ คุณจะไปปล่อยป่าอย่างนี้ไม่ได้
มันเป็นไปได้ไหมที่เขาบอกว่า ตอนโยกย้ายแต่งตั้งได้รับตำแหน่งเนี่ย
เขาลงทุน พอมาอยู่แล้วเขาก็ต้องถอนทุน
วิธีการถอนทุนก็คือไปสมคบคิดกับคนมีอิทธิพลเหล่านี้ไง เป็นไปได้ไหม
ถามว่ามีไหมมีเป็นไปได้บางคนก็เป็นไปได้บางคนก็เป็นไปไม่ได้
อย่างผมผมมาเนี่ยผมไม่ได้ไปซื้อตำแหน่งอะไรใคร อ่าฮะ
ไหนมาสั่งชอบมาไม่พระคุณผมก็ไม่ปฏิบัตินายกมาสั่ง
ผมก็ไม่ทำอย่างเงี้ยแล้วผมไม่เคยไปแต่งตั้งลูกน้อง
เอาเงินเอาทองใครทั้งสิ้นหัวหน้าหน่วยไปเนี่ย
ผมต้องคัดว่ามันทำงานหรือทำตึงเอาไปอยู่แล้วมันจะทำงานหรือทำเงินครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ดำเนินการผมทั่วประเทศ ครับ
กลับมาที่เขาใหญ่ คุณดำรงคิดว่า ยังมีอีกไหม
ที่ยังไม่ผุดไม่โผล่ขึ้นมา โอ้โหผมดูในแผนที่วันนี้นะ
แถวน้ำตกนางรองเนี่ย แถวอ่างเก็บน้ำวังวังอะไรเนี่ย
ดูในแผนที่ออกเต็มหมดที่ลงที่ดิน
ผมก็ถามเอ๊ะกฎเกณฑ์การออกที่ดินวันนี้มันต้องสัมมนากันใหม่แล้วมั้งเนี่ย
ถ้าหน่วยงานใดระดับหัวหน้ากรมไม่มีหนังสือออกได้
คุณไม่สามารถจะออกได้ไม่ว่าเดินสำรวจไม่ว่าใดทั้งสิ้น
พอคุณไปออกเนี่ยคุณแอบทำกันทั้งนั้น
และเอาเจ้าที่ระดับล่างป่าไม้ที่ไม่มีอำนาจเนี่ยไปรับรอง
ถือโอกาสช่องโวนะว่าต้องมีเจ้าที่ของหน่วยงานเซ็นร่วมรับรองด้วย
ช่องโหวมันเกิดตรงนี้ไงแล้วช่องโหวเนี่ยระดับล่างเนี่ย
คือว่ามันไม่ระบุแต่แรกว่าต้องเป็นหนังสือ
สมัยผมบอกต้องหนังสือระดับอธิบดีรองอธิบดีต่อไปนี้
แต่ผมไม่รู้เขายังใช้อยู่หรือเปล่า
ไอ้ของเก่ามันไม่ใช้ไง สมรู้ร่วมคิดกันไง
บางคนเจ้าที่ป่าไม้ก็ไปกินนอนบ้านในทุนเสร็จไปร่วมกับเขาเสร็จ
ไอ้เขาใหญ่เนี่ยผมดูแล้วไอ้คนแรกคุณนรงค์เนี่ยเขาทำแผนที่ชัดเจนแล้ว
แผนที่แนบท้ายภาคกิจกาใจคนใหม่ไปยกออกเลย
คือแผนที่แนบท้ายพระราชกิจกาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นประกาศอุทยานเขาใหญ่เนี่ย
มันจะยกได้ขอบเขตได้ต้องเป็นหนังสือที่อธิบดีเนี่ยมอบให้อำนาจในกอ
ยกแนวเขตตามที่มีปัญหาชาวบ้านร้องเรียนมันเป็นอย่างนี้ความเป็นไปได้อย่างนี้ได้

แล้วผมถามเจ้าที่ตำรวจคุณสอบมาไงสิบเจ็ดปี

แล้วไปจี้ได้เลยนี่จับได้ออกหมายเรียก
พรุ่งนี้ออกหมายเรียกได้เลย ออกหมายเรียกวิลาวันได้เลย
มันแปลกตรงที่ว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยไม่มีที่จะทำกินเนี่ย
บุกลุกเข้าไปสักวาสองวาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ว่าไอ้คนที่มีบารมีอิทธิพลเนี่ยไปเอาเจ้าหน้าที่มารางวัดกัน
แล้วออกกันเองโดยอธิบดีไม่ต้องรู้เรื่องเนี่ยมันมันมันทำได้มันง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ
หลงลืมหมด มันลืมหมดพอเจอเงินเจอทองไม่สนใจ
ผู้บัญชากูคุกติดราชการไม่เอากูกูฟาดกันแล้ว

ชักกระเยอะกันไปชักกระเยอะกันมาอย่างสังคม
สังคมอยู่กันยังไงเนี่ยชักเกยอร์กันไปชักเกยอร์กันมาอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยแล้วเกี่ยวเรื่องการเมืองด้วย
เดี๋ยวผมจะแถลงที่สภาด้วยเรื่องนี้ ครับ แถลงเมื่อไหร่ฮะ
ผมว่าจะแถลงวันสภาเปิดเนี่ย ผมต้องไล่บี้อธิบดีกรมอุทยานให้จัดการทั้งหมดรอบอุทยานเขาใหญ่มรดกโลกเนี่ยภายใน
วัน คุณ จะต้องอะเอาละ ฟังแล้วก็ มีความหวัง ว่า
ป่ามันจะต้องไม่ ไม่ถูกลุกครองไปฟรีๆแบบนี้
ฉะนั้นก็คอยตามดูนะครับหนึ่งตำรวจทำกันยังไงสิบเจ็ด สิบแปดปี
คดีไม่คืบ นี่ถ้าฝ่ายทหารเขาไม่ลงมายุ่งด้วยก็เรื่องก็เงียบ
ไปกันใหญ่ ขอบคุณนะคุณดำรงครับ ครับครับสวัสดีครับท่านสุภาพ
ครับขอบคุณครับ คุณดำรงพิเดช หัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทย
ท่านเป็นสสอยู่นะครับ แล้วก็อดีตอธิบดีกรมอุทยาน
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่หลายคนต้องติดตามกันนะฮะ